สวัสดีครับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาชาวเรือที่ออกเดินเรือนักท่องเที่ยวที่ไปท่องเที่ยวตามทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามันคงจะสังเกตว่าคลื่นนั้นสงบลงนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปใครที่จะเดินเรือคงต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับเมืองไทยของเรามีการเปลี่ยน
นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่น่าจับตามองทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้เองความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยทำให้มีลักษณะของหมอกควันเกิดขึ้นอากาศร้อนขึ้นนะครับเพราะว่าเรื่องของความเย็นนั้นบริเวณความกดอากาศสูงครับที่ในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านู้นครับเข้ามาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยได้ออกจากเมืองไทยของเราไปสองวันนะครับก็คือช่วงวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนะครับพรุ่งนี้ครับจะมีบริเวณความกดอากาศสูงอีกหนึ่งระลอกนะครับเข้ามาปกคลุมเมืองไทยแน่นอนครับการ
เข้ามาในครั้งนี้ก็จะทำให้บริเวณที่มีความชื้นเยอะๆเนี่ยนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอาจจะมีฝนฟ้าคะนอง และสิ่งสำคัญอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเป็นฝนที่อาจจะทำให้เกิดการตกอย่างกระหน่ำทำให้เกิดน้ำท่วมหลายจุดหลายพื้นที่เหมือนครั้งที่ผ่านมาก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับความรุนแรงของบริเวณความกดอากาศสูงในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยจากการดูจากกราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ

ความหนาวเย็นก็ดันฝนลงไปอยู่แถวบริเวณมาเลเซียอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็หมายความว่าอากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับจากร้อนเดี๋ยวไปหนาวทันทีรวมไปถึงมีพายุอีกหนึ่งลูกที่น่าจับตานะครับที่จะมีการก่อตัวขึ้นแถวฟิลิปปินส์แล้วก็เคลื่อนที่มุ่งสู่บริเวณเมืองไทยของเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปใครที่เก็บเสื้อกันหนาวไปแล้วอย่าเพิ่งเก็บนะครับซักแล้วก็เตรียมไว้ต่อได้ใช้แน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ